มีคุณป้าทุเรียนที่จะเอาของไปแจก

ประสานแล้วนะไปยังเจ้าหน้าที่อำเภอ
มีคำพูดที่ได้ยินกลับมาแล้วก็ทำให้คุณป้าเสียใจ
คือจะแจกเพื่ออะไรอยากได้หน้าหรืออยากหาเสียง
แล้วก็นี่เป็นผู้ใหญ่ในท้องถิ่นเป็นคนพูดในวงประชุมเลยนะ

คือผู้ใหญ่เขาก็ต้องเอาข้าวของไปแจก

ล่าสุดคุณผู้ชมพอมันเป็นประเด็นเนี่ยนะคะ

ก็พาประหลัดอาวุโสมาหาถึงบ้านเลยนะ

ที่ผมพูดไปผมยอมรับว่าผมพูดจริงแต่เป็นการเข้าใจผิด
เป็นการเกริ่นนำในที่ประชุมเฉย
หมายถึงเคสอื่นผมไม่ได้หมายถึงเคสของป้า

เลยต้องมาทำความเข้าใจกับคุณป้ากันหน่อยนะฮะ
ถูกต้องเพราะว่าป้าทุเรียนหนูวง
ที่เป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์การเกษตร

เตรียมถุงใส่ข้าวของต่างเนี่ยคุณผู้ชม
จะไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ก็มีทั้งข่าวสารแตงโมปลากระป๋องของยังชีพต่างในสองร้อยชุด
ทุเรียนแกก็ตั้งใจว่าจะแจกให้กับชาวบ้าน
ให้ผู้พิการแจกให้ผู้ป่วยติดเตียง
ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
พอประสานไปที่ทางเจ้าหน้าที่ของอำเภอเท่านั้นแหละ
ตอกหน้ากลับมาด้วยคำพูดที่ป้าแกก็เสียใจเหลือเกิน
แจกเพื่ออะไรอยากได้หน้าหรือหาเสียง
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านทั้งเก้าหมู่
ก็เลยมาขนของสองร้อยชุดของป้าทุเรียนไปแจกแทน
ทีนี้ป้าแกก็บอกว่าเสียใจกับคำพูดของข้าราชการบางคน
ป้าเนี่ยนะตั้งใจช่วยเหลือแต่ทำไมล่ะ
มองเจตนาป้าผิดไปแบบนี้
สิ่งใดที่เราสามารถช่วยเพื่อนมนุษย์ได้
เราก็อยากช่วยนะคะถึงจะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตาม
แต่เมื่อวานนี้ไปประชุมดิฉันถูกว่า ว่าทำไม
จะแจกเพื่ออะไร อยากได้หน้า หรืออยากหาเสียง
ฉันอยากจะบอกกับทุกคนเลยนะคะ
ว่า ฉันตั้งใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
แบ่งปันซึ่งกันและกันสำหรับคนที่ไม่มีจะกินในวันนี้ค่ะ

เป็นผู้นำของอำเภอนะคะ
เป็นประหลัดอาวุโสมาบอกว่าแจกเพื่อเอาหน้าหรือหาเสียง

สียใจเศร้าใจดิฉันจิตกุศลต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเขากำลังจะจม
นี่ก็คือคำพูดของป้าว่าป้าบอกเสียใจขนาดไหน
กับความตั้งใจที่ป้าเตรียมมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็ร้อนถึงนายอำเภอสรรคบุรีนายไพโรธจึงธนาเจริญ
ก็ไปพร้อมกับประหลัดอาวุโสค่ะคือนายธนงศักดิ์บุญพิรม
ซึ่งเป็นประหลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานปกครอง ไปหาป้าทุเรียนถึงที่บ้านเลยนะ
แล้วก็นั่งคุยกันเปิดใจกันชี้แจงทำความเข้าใจ
รวมถึงขอโทษป้าด้วยเกี่ยวกับการสื่อสารคำพูดบางคำในที่ประชุม
เกี่ยวกับการกำหนดวิธีการแจกของเพื่อให้มันเป็นไปตามระเบียบที่ทางกรมควบคุมโรคเขากำหนดมา
แล้วก็มีนายธนงศักดิ์ซึ่งเป็นปลัดอาวุโสเนี่ยนะคะเป็นประธานในที่ประชุม
ทีนี้สิ่งที่ประหลัดอาวุโสพูดอาจจะทำให้ป้าทุเรียนเข้าใจผิด
เหมือนกับเป็นการสื่อสารแล้วทำให้ป้าเองไม่สบายใจ
ซึ่งประหลัดเองเนี่ยนะคะก็บอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าป้า
ที่พูดเนี่ยเป็นการยกตัวอย่างเดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนที่นายอำเภอพูดหน่อยนะคะ
คะ วันนี้ผมผมมาเอาประหลัดอาวุโสอะไรมาเนี่ยเพื่อที่จะมาขอโทษ แล้วก็ผมก็จะมาขอโทษพี่ทุเรียนด้วยนะครับ
ที่จะจะได้สร้างการรับรู้เราอยู่ด้วยกันเนี่ย คนทำผิดไม่ใช่ท่านนะคะ
ผมเข้าใจผมผมเป็นผู้บังคับบัญชา ผมมอบหมายให้ท่านปลัดอาวุโสมาเนี่ย นะครับ ผมก็เลยต้องมาด้วยนะครับ แล้วก็พาปลัดอาวุโสมาเพื่อที่ เราจะเราเราต้องทำงานร่วมกันอยู่อีกใช่ไหมครับ นะที่ทุเรียนนะนะ เอาเอาแค่ประเด็น ครับ ผมเข้าใจ ผม ครับผม ครับนคือ คือฉันเป็นคนชอบช่วยเหลือ คนและไม่ใช่ ครั้งแรกที่ดิฉันได้มีโอกาสช่วยเหลือคนะ
มาที่นี่คือมาทำงานที่นี่ผมทำด้วยหัวใจ
ผมไม่มีความคิดที่ว่าจะมาแบ่งแยกมารังแก่ใคร
ผมไม่มีความคิดอย่างนั้นผมเป็นข้าราชการอาชีพ
ผมพูดก็คือผมยกตัวอย่างว่าที่อื่นก็เป็น

ยกตัวอย่างว่าคนไทยทั่วประเทศคนที่อยากแจกเนี่ยมีสองประเภทอย่างนี้ท่านไม่ถูกนะ
คืออย่างนี้ที่อื่นเนี่ยผมใช้คำว่าที่

แต่ไม่ให้เขาเสื่อมเสียผมไม่ให้ผมไม่ให้เสื่อมเสียอยู่แล้ว
ผมต้องการให้ที่ประชุมเนี่ยได้มีมุมมองไปทางเดียวกัน
คือมองป้าทุเรียนว่าป้าทุเรียนทำด้วยใจ
ผมก็ยังถามป้าว่าผมขอบคุณป้าด้วยซ้ำ

นี่ค่ะก็ฟังทั้งนายอำเภอฟังทั้งประหลัดอาวุโสชี้แจง
ซึ่งท่านประหลัดอาวุโสก็บอกนะ
ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเกริ่นนำในที่ประชุมเท่านั้น
เพื่อทิศทางในการแจกของมันก็จะได้เป็นไปในแนวทางเดียวกัน
เพราะว่าทางหน่วยงานเองก็ห่วงใยเรื่องของการบริหารจัดการ
คนที่จะมารับมอบของบริจาคผมไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นเลยป้า
แต่ถ้าเกิดว่าคำพูดที่ทำให้ป้าเข้าใจผิดเนี่ยนะ
ขอโทษด้วยใจจริง ทีนี้ค่ะ พอป้าทุเรียนนั่งฟังปลัดอาวุโสพูดนะเนี่ยนะคะ
ป้าก็เข้าใจด้วยดีแล้วคุณป้าก็บอกว่าเอาแหละ
พอมาชี้แจงแบบนี้เนี่ยป้าก็ไม่ได้ติดใจประเด็นที่บอกว่า
โดนว่าว่าอยากได้หน้าอีกก็เป็นอันว่าเรื่องนี้จบลงด้วยดีนะคะ ครับ